คดีใหญ่ที่เราติดตามกันอยู่อย่างต่อเนื่องคือเรื่องของการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ก็ผ่านมาร่วมเดือนแล้วนะครับก็ยังไม่สามารถจะจับกลุ่มผู้ที่
ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตได้แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีพระรูปหนึ่ง
เหมือนจะมีเรื่องของคุณสัยเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ
กันก่อนเพราะตอนนี้ชาวบ้านเขาก็แบบ
เออไม่เจอสักทีคนที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต
ก็เลยเอาเลขของน้องเนี่ยมาเสี่ยงโชคหน่อยละกัน
เผื่อน้องจะให้โชคให้ลาบอะไรก็ว่ากันไป
อันนี้เป็นแผงขายลอตเตอรี่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ใกล้เคียงกับบ้านของน้องชมพู่
ก็คือที่บริเวณลานพญาเต่างอยที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร
ซึ่งห่างจากบ้านของน้องชมพู่ไปราวห้าสิบกิโล
เดินทางก็สักประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ไปถึงทีมข่าวก็ขับรถไป
แม่ค้าบอกว่าโอ้โหตอนนี้นะเลขที่มันเกี่ยวข้องกับน้องชมพู่นะกลายเป็นเลขดังไปแล้วด้วยซ้ำไป
เพราะว่า หาซื้อไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่าจังหวัดอื่นเนี่ย คนก็ไปกว้านซื้อหมดเลย
แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเลขอะไรนะครับนะฮะแล้วก็เลขที่มันเกี่ยวข้องกับน้องชมพู่เนี่ย
หมดไปตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะก็มีการกว้านหาซื้อไปหมดเลย
ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาเอาเลขอะไรไปฟังแม่ค้า

ซื้อเลขสามตัวและศูนย์ศูนย์แปดศูนย์แปดศูนย์โดยเฉพาะสามตัวนี้คนจ้องมากเลยค่ะแต่หลังๆนี้จะมาหาซื้อสองตัวและศูนย์แปด

ชมพู่มาเขย่าจะได้เลขเจ็ดหล่นลงมาคือเลขเจ็ดตัวเดียวค่ะส่วนแม่นั้นก็คือเขย่าได้ได้เลขสิบเจ็ดเขย่าสองครั้งก็ตกลงมาเป็นเลขสิบเจ็ดทั้งสองครั้ง ใช่เขาก็เลยเอาเลขสามตัวมารวมกันคือเจ็ดหนึ่งเจ็ด เขาก็เลยคิดว่าเป็นเจ็ดหนึ่ง อืมก็ตามนั้นเลยครับ
ตามที่แม่ค้าลอตเตอรี่เขาบอกมาเลยนะครับนะฮะแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยนะ
แม่ของน้องชมพู่เอาจดหมายหนึ่งฉบับมาโชว์ให้ดูเป็นจดหมายของพระสมเด็จวัดกลาง
อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม นะฮะเขาบอกว่าจดหมายนี้จากหน้าซองมาถึงแม่ของน้องชมพู่
นะฮะแม่ก็บอกว่าจู่จู่พระรูปเนี้ยส่งจดหมายมาให้ข้อความข้างในเนี่ย
ระบุทำนองที่ว่าให้เก็บกระดูกของลูกเอาไว้ให้ดีนะซึ่งแม่ก็ให้ทีมข่าวได้ดูจดหมาย
แล้วก็อนุญาตให้เอาจดหมายมานำเสนอได้นะคุณผู้ชมนะฮะคุณแม่อนุญาตแล้ว
ข้อความด้านในระบุว่าพระเตือนใจโยมโยมเตือนใจพระกระดูกของน้องชมพู่เนี่ย
เอาไว้ให้ดีหรือยังเดี๋ยวจะหายที่ภาคอีสานถูกงัดหลายที่แล้ว
เพราะมีคุณสัยเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วน้องเนี่ยก็เป็นข่าวใหญ่
อย่าให้เหมือนคำพังเผยวัวหายยังไม่ทันหายความควายก็เข้าไปแทรก
วัวหายแล้วจึงล้อมคอกครับ
คิดเหมือนพระท่านอยู่ค่ะเหมือนอย่างปั้นเน่งก็ยังมีขโมยกันเลย
ยังมีมาลักเอาป้าเน่งจากศพเลยครับก็คิดอยู่ว่าถ้าน้องตายโดยที่แบบว่า
คนร้ายน่ะหวังเรื่องศัยศาสตร์คิดเรื่องศัยศาสตร์มันก็
มันก็น่าคิดที่พระท่านเตือนค่ะ อืมแล้วทุกวันนี้แม่ยังแวะเวียนไปดูอัฐิน้องอยู่ไหม
แม่ก็ไปแต่ว่าแม่ไม่ได้เปิดดู อืมครับเพราะว่าไม่รู้ว่า
เราก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้แต่เพิ่งคิดตอนที่พระท่านเขียนจดหมายมานี่แหละค่ะ
หวังว่าคนร้ายจะไม่ซ้ำเติมความทุกข์ของครอบครัวนี้โดยการไปขโมยกระดูกของน้องไปอีกนะ
ค่ะนะหวังว่าจะให้จบแค่นี้แล้วกันนะฮะส่วนที่วัดถ้ำจานครูภูหินต่างที่มุกดาหารนะฮะ
แม้ว่าพระอาจารย์เดือนชัยธรรมวิโยนะฮะเจ้าอาวาสจะเดินทางไปรับกิจนิมนต์ที่นครนายก
แต่ว่าก็มีลูกศิษย์แล้วก็ชาวบ้านเดินทางไปที่วัดต่อเนื่องเลยชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าสำหรับพวกเธอนั้นเนี่ย
ติดตามข่าวของน้องชมพู่มาตลอดแล้วก็รู้จักพระอาจารย์เตือนพระอาจารย์เดือนชัยก็เพราะว่าน้องชมพู่นี่แหละนะครับ
เมื่อกี้เราเห็นเลขอะไรครับ อ๋อ เห็นที่แขนย่านั่น มองไปก็เห็นเลขสองห้านั่น ไหนอะครับ สองห้า สองห้า ซ้ายหรือขวาครับ เห็นไหม ค่ะ ซ้ายหรือขวาเอามือซ้าย มือมือขวามือขวา เมื่อกี้เมื่อกี้ อ๋อเมื่อกี้เราขออะไรครับผม ค่ะ ขอโชคขอลาภจากปู่กับย่านี่แหละ มาไกล ขอทุกอย่าง ขอลาภ ก็มี
ก็เลยมองไปก็เลยเห็น รู้จักจากข่าวข่าวน้องชมพู่ค่ะ
จ้ะ วันนี้ก็เลยตัดสินใจเดินทางมา แต่ไม่เจอพระอาจารย์ เลยมาตรงนี้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่เจอพระอาจารย์

กับท่านนะคะ
อันนี้ลูกศิษย์ก็ชี้ให้นักข่าวเห็นนะ

ที่เห็นเป็นเลขอะไรคุณผู้ชมก็เห็นไปแล้วเราขึ้นให้หน้าจอนะครับ
ทีมข่าวทราบว่าตอนนี้เนี่ยพระเดือนชัยจะมาปฏิบัติธรรมที่พุทธ
อุทยานมคบูชาหรือว่าอุทยานพุทธยันตรีที่นครนายกนะฮะไปปลุกเสก
เหรียญหลวงปู่เดือนชัยรุ่นเจริญพรก็ลงพื้นที่ไป
พบว่ามีลูกศิษย์ของอาจารย์ไปกราบไหว้ไม่ต่ำกว่าร้อยคนเหมือนกันนะครับ
ทีมข่าวสอบถามไปยังพระเดือนชัยบอกว่าตอนนี้เนี่ย
คดีของน้องชมพู่ผ่านมาแล้วกว่าสามสิบวัน
คดีใกล้จะสิ้นสุดหรือยังหรือจะมีข่าวดีหรือเปล่า
พระท่านบอกว่าเดี๋ยวนั่งสมาธิก่อนแป๊บหนึ่ง
ท่านก็สวดคาทงคาถาเป็นภาษาบาลีคุณนะฮะ
แล้วก็มีแฝงคำตอบในบทสวดมนต์ด้วย
ท่านจะสวดจะบอกอย่างไรไปดูคลิปช่วงนี้เลย
มากามาหันมาหันมาหันมาหันมาหันมาหันมาหันมาหัน

อุทยานมาคบูชาหรือว่าอุทยานพุทธยันตรีนะฮะ
นักข่าวไปเจอพระเดือนชัยพอดี
คุณผู้ชมใจความที่จับได้ให้คนแปลมาให้เนี่ย
เขาบอกว่าตอนนี้คดีใกล้จะสิ้นสุดแล้ว
เพราะตำรวจทหารและนักข่าวได้เดินขึ้นไปบนเขาหามร่องรอยต่างนั้นเนี่ย

และจะต้องเป็นผู้ที่รู้ดีที่สุดว่าใครเป็นคนทำน้องชมพู่
แต่มีแต่นะท่านบอกว่าสัตว์โลกเนี่ยย่อมเป็นไปตามกรรม
น้องชมพู่เขาทำบุญมาแค่นี้ก็เลยได้เพียงเท่านี้

ส่วนคนที่อยู่เบื้องหลังในเหตุการณ์นี้
เขาบอกว่าคิดว่านักข่าวที่อยู่ที่บ้านของน้องชมพู่เนี่ย
น่าจะรู้แล้ว พระบอกนะ ขนลุกเลย ค่ะ
เพราะว่าบางทีเนี่ยคนทำก็อาจจะเป็นคนใกล้ที่สุดที่ทุกคนมองแล้วคิดเห็นว่า
ว่าอาจจะเป็นคนไกลทำแต่พระท่านบอกว่าอาจจะเป็นคนที่ใกล้ที่เรามองไม่เห็นก็ได้
ว่าอย่างนั้นเถอะทุกคนย่อมเข้าใจดี
เนี่ยเหมือนเป็นกุศโลบายความหมายในยะสำคัญว่า
ประหนึ่งว่าตอนนี้คนในพื้นที่นักข่าวตำรวจรู้แล้วว่าใครเป็นคนทำ
อาจจะเป็นคนใกล้ก็ได้แต่ก็มองว่าเป็นคนไกลทำหรือเปล่า
จริงแล้วอาจจะเป็นคนที่ทุกคนเข้าใจแล้วว่าเป็นใครอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็ว่าไปตามคดีเรื่องของพระเรื่องของศัยศาสตร์ก็อีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องของคดีความตำรวจก็กำลังดำเนินการอยู่
แล้วคาดว่าอีกไม่นานทุกคนน่าจะรู้ความจริงไปพร้อมกัน
หลักฐานก็เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยด้วยเหมือนกันนะคะ